เรื่องราวของหนุ่มคนนึงที่ออกมาร้องกับโลกโซเชียลว่าเขาเนี่ยเอาทองไปจำนำที่ร้านทอง
พอถึงคราวไปถ่ายทองคืนจริงแล้วทางร้านก็ต้องให้ถ่าย

แต่ร้านไม่ยอมให้ทองเข้ามา บ่ายเบียงถามหลายครั้งก็ไม่ยอมให้
จนเป็นข่าวเป็นคราวสุดท้ายเจ้าของร้านให้ลูกน้องเนี่ยเอาทองมาให้เขาเรียบร้อย
แต่มันไม่ได้จบแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวกลับมีผู้เสียหายแบบนี้ห้าคนที่จำนำแล้วไปไทยแล้วไม่ได้ทองคืน
ย้อนกลับไปฟังเสียงของผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
จะถ่ายคืนทำไมไม่ให้อะครับ เอาแล้ว พี่ไม่ได้เก็บของน้องพี่จะเอา
พี่เอาของผมไปเก็บทำไมอะทำไมไม่บอก
ผมว่ามันถ่ายไม่ได้อะ อ้าวแล้วคุณเนี่ย ฉันเอาของคุณไปตอนไหน
ลายมือคุณนะครับ อ่าเนี่ยคุณเป็นคนรักของไหมครับทำไมคุณไม่รับผิดชอบหน่อยเนี่ย พี่ลายมือพี่
ครับลายมือ ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ แล้วทำไมไม่รับผิดชอบให้ ปีก็ลายมือพี่เปิดอะ ปีก็ลายมือพี่เปิด ลูกค้าไป พี่ทำไมต้องรับผิดชอบพี่ก็
กินเงินเดือนเขาอะ คุณหนุ่มไปดำเนินการตามกฎหมายแล้วกันนะ แล้วอย่างเงี้ยพี่โดนพี่ใส่ลูกค้าเป็นชุดเลยนะไม่ได้มาบอกว่าพี่เปิดเป็นคุณนั่นแหละเอาของฉันไปคุณมาว่าฉันเอาของคุณไปตอนไหน
เอาไปตอนไหนคุณเป็นคนรับของไหม นั่นไง คนใส่อะรับของสิ แล้วเอาของ

งงไหม คืองงที่ว่าลายมือใช่ไหมใช่

แล้วทำไมไม่เอาของให้เอาให้ได้ไง
ก็เลยเอาของให้คุณพี่คุณป้าคุณน้าคนนี้

เป็นคนรับลายมือเขาใช่ลายมือเขา

ก็เป็นคลิปการประทักคารมกันระหว่างผู้ชายคนนี้

ย่านประชาอุทิศต้นเรื่องมาจากว่า

จำนำกับร้านนี้นะฮะ
ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่ง

ก็ตั้งใจมาถ่ายถอนทองคืน

กลับถูกบ่ายเบียงไม่ยอมคืนทองให้กับตัวเขา
หลายต่อหลายครั้งอ้างว่า

หัวเสียแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันกับพนักงานร้านทอง

ให้ไปดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกัน

ล่าสุดเนี่ยบ่ายเมื่อวานมีตัวแทนของร้านทอง
เดินทางมาพบกับตำรวจสนราชบุรณะ
พร้อมกับมอบทองสองบาทคืน
ให้กับนายพีรพัฒน์ผู้เสียหายที่โพสต์คลิปนี้

แล้วขอให้เรื่องมันจบแล้วกันหลังจากที่ได้คลองคืน

แล้วทีนี้หลานเขาประสบอุบัติเหตุ
ไม่เข้าโรงพยาบาลเขาก็เลย

แล้วก็ค่อยไปเอามาคืนให้ครับ
พูดง่ายๆคือเอาทองเราไปหมุนก่อน แปลเป็นเงินก่อน ใช่ครับ

เขาได้บอกไหมครับว่าเส้นอื่นเขาจะ
มาให้วันไหนหรือว่ายังไงครับมีการพูดถึง

แต่ว่าแต่ว่าเรื่องราวไม่เป็นอย่างนั้น

มีผู้เสียหายอีกห้ารายโผล่ออกมาครับ

เช่นเดียวกันเพราะไม่ได้ทองคืน
ทีหลังก็ไปเพิ่มอีกบาทไงแต่ทองผมมันมันมันจะขาดไง
จ้างเขาทำ
ทำอาทิตย์เดียวเสร็จ

จ้างไปพักร้อน

เขาฟังอยู่ เราอยากบอกอะไรเจ้าของร้านตอนนี้
ไม่ได้ทองก็เอาเอาเงินคืนนึกอะ
เพราะว่าหลายเดือนแล้วไงแปดนี่แปดเดือนนี้แล้ว
วันที่สามสิบเมษาเขาบอกหนูโทรไปหาเขา
เขาบอกต้องแจ้งล่วงหน้าสามวันต้องแจ้งล่วงหน้าสามวันว่าถ้าจะมาถ่ายทอง
เขาก็นัดนัดกับหนูวันตอนแรกนัดว่าวันที่แปดวันที่แปดพฤษภาให้มาให้มาร้าน
และทีนี้มีเสียงผู้หญิงแทรกอีกคนนึงเขาบอกว่าให้มาวันที่สิบเลยทีเดียววันศุกร์
หนูก็ไปวันที่สิบวันที่สิบไปแล้วเขาบอกว่าเฮียยังไม่มาเลย
ไม่รู้ว่าเฮียจะกลับมาตอนไหนแล้วเขาบอกว่าถ้าถ้าทองอะได้แน่นอนไม่ต้องกลัวเขาพูด
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็ออกมาเลยวันที่สิบสี่โทรไปอีก
โดยประสบการณ์ก็คือว่าเราทำงานร้านทองนี่มันไม่ใช่แบบนี้
มันต้องระบุชื่อร้านมีที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร
แล้วก็ระบุว่าจำนำทองกี่เดือนกี่เดือนต่อดอกทีนึงค่ะประมาณนี้
แต่ถ้าแบบว่าคุณมีเหตุที่จะต้องจำเป็นจะต้องใช้ตังค์อย่างนี้ให้ไปลงรับจำนำ
แนะนำให้ไปโรงรับจำนำแล้วก็ร้านทองที่อยู่ใกล้บ้านที่คุณเคยเข้าออกและก็น่าเชื่อถือได้ค่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนได้ทองคืนเพียงคนเดียวคือคุณพิรพัฒน์นะฮะ
แต่ว่าอีกห้ามรายยังไม่ได้ทองคืนนะนะครับ
ทางด้านของพันธบรวจโทบุญนำลบโลกานะครับ
รองภูมิกับสอบสวนสนราชบุรณะก็บอกว่าสำหรับผู้เสียหายห้าคนที่มาร้องเรียนแล้วก็ยังไม่ได้ทองคืนเนี่ย
จะมีการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
จากนั้นจึงมีการเชิญเจ้าของร้านทองมาสอบสวนพร้อมกับตรวจสอบที่ร้านทองดังกล่าวด้วยว่าทองเขาเนี่ยอยู่ไหน
แล้วทำไมถึงไม่เอาทองมาคืนเจ้าของเขานะครับ
ทางนี้หากตรวจสอบว่ามีการนำทองของลูกค้าไปหมุนนะฮะ
หรือเอาไปขายก่อนหรือไปทำอะไรก็ตามทีเนี่ย
แล้วไม่สามารถนำทองมาคืนให้กับลูกค้าได้ตามกำหนดเนี่ย
ถือว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยมีความผิดนะฐานยักยอกทรัพย์
แต่สำหรับกรณีของผู้เสียหายรายแรกที่ได้ทองคืนไปแล้วผู้เสียหายก็ไม่ติดใจ

แต่ว่าอีกห้าคนต้องติดตามผลว่าเจ้าของร้านมีพฤติกรรมหลอกลวงหรือเปล่า
เอาทองเข้าไปทำอะไรหรือเปล่านะครับ
ในขณะที่รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญช่วงเย็นเมื่อวานก็มีการสัมภาษณ์

เจ้าของร้านมีการคุยทางโทรศัพท์เจ๊หมวยยืนยัน
ผู้เสียหายทุกคนเนี่ยจะได้ทองคืนอย่างแน่นอน
แล้วก็นัดกันกับตำรวจเพื่อคืนทองให้กับผู้เสียหายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้แล้วจะคืนให้ทุกรายด้วย

คุณพิธีกรคะดิฉันบริสุทธิ์ใจค่ะดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้เจตนาที่จะ ต้องการ จะโกง นะคะ เอ่อ เข้าใจเข้าใจ ไม่ไม่ดิ
ฉันถือว่าดิฉันคืนให้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าดิฉันไม่คืนให้เนี่ย
ดิฉันก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ไม่ให้สัมภาษณ์นะคะป่านนี้ดิฉันก็ปิดร้านหนีไปแล้ว
เจ๊หมวยสักวันที่ยี่สิบ สักวันที่ยังต้องทำมาหากินต่อไป
ยี่สิบได้ไหมคะวันที่ยี่สิบเดี๋ยวให้เขาไปรับที่สอนอราชบุรณะได้ไหมคะ
ไม่ทันค่ะไม่ทันดิฉันตอนนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย เอาวันที่
สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ไปไป ค่ะ

วันอาทิตย์หน้าค่ะภายในวันอาทิตย์หน้าดิฉันไม่อยากจะนัดไปแล้วเดี๋ยวดิฉันไม่ได้กลับ

ฉันเผื่อดิฉันเผื่อไปก่อนนะคะ
เอางี้เอางี้คือถ้าวันวันอาทิตย์หน้าคือยี่สิบหกถูกไหมคะ

วันที่ยี่สิบหกเจอเอ่อไปเอาทองได้ที่สอนอราชบุรณะ

ที่นัดกับตำรวจไว้เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์

เพราะฉะนั้นที่พูดในรายการเราเพราะฉะนั้นตรงกับตำรวจแล้วถูกไหมคะ
อะไรนะคะ
ตรงกันกับที่คุยกับตำรวจไว้ถูกไหมคะ

คุณผู้ชมเอาจริงนะเราเล่าข่าวไปแล้วเราฟังเสียงเจ๊หมวยไปก็ไม่เคลียร์นะ
ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนจากเจ๊หมวยแล้วก็ไม่เคลียร์จากตำรวจด้วยว่า
พฤติกรรมของเจ้าของร้านเนี่ยมันเข้าข่ายช่อกงหรือเปล่า
ยักยอกทรัพย์ไหมหรือยังไง
เพราะว่าเขาก็ยังไม่เคลียร์ว่า๒๖จะได้ทองไหม
แต่เขาบอกไงก็เมื่อกี้คุณจอมขวัญพูดถึงเวลาชัดเจนเลยบอก
หกพฤษภาคมบ่ายสามนะไปเอาทองสอนอราชบุรณะได้ใช่ไหม
แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นปกติทำไมถึงบอกว่าไม่ทัน
คุณไม่อยู่ร้านแล้วทำไมทองถึงไม่อยู่ที่ร้านคุณล่ะ
คำว่าไม่ทันนี่แหละขณะคุณจอมขวัญเองยังงงเลยใช่ไหม
แสดงว่าทองจะถูกนำออกไปที่อื่นถูกไหม
ไม่ทันค่ะไม่ทันคือเจ๊หมวยบอกเจ๊หมวยอยู่ต่างจังหวัด

แต่ว่าตัวเจ๊หมวยอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่า
ทำไมถึงพนักงานถึงเอาทองให้กับคนที่เป็นเจ้าของไม่ได้

สังคมกำลังจับตาไปที่ร้านทองร้านนี้
คุณบอกว่าถ้าเกิดคุณโกงคุณจะปิดร้านไปแล้ว
ผมว่ามันเข้าข่ายอาจจะเข้าข่ายนั้นด้วยซ้ำไป
เพราะว่าคำตอบก็ไม่เคลียร์ว่าจะคืนให้เขาเมื่อไห
ทำไมถึงไม่เคลียร์ให้เขาทันทีที่เขาเอาเอกสารไปขอทองคืน
คือเอาจริงถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือหนึ่งถ้ามันมีปัญหาอะไรหรือมีเงื่อนไขอะไรจริง

ชี้แจงให้คนที่เขามาจำนำเข้าใจอย่างทองแท้

หรือสองถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้วแบบนี้
แนะนำเจ๊หมวยว่า รีบเดินทางกลับจากต่างจังหวัดมาเคลียร์เถอะค่ะ หรือแจ้งให้คนที่อยู่ ที่ร้านที่เปิดอยู่ทุกวันเนี้ยเอาทองไปคืนเขาซะ ก็ได้ อืม ไม่เคลียร์ตั้งแต่พนักงานที่ร้านแล้วล่ะเออทำไมพฤติกรรมของพนักงานที่ร้านกับสิ่งที่
มันคล้ายกันมันไม่มีความชัดเจนใดเลยอันนี้มันเข้าข่ายหรือเปล่าตำรวจต้องต้องตรวจสอบให้เร็วกว่านี้
คือเอาว่า ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้เจ๊หมวยจะกลับมาใช่ไหม

ถึงเอามาไม่ทันตามที่เจ๊หมวยได้พูดไปนะครับ
ติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบหก พฤษภาคมบ่ายสามโมงนะ รอดู